แล้วก็มาถึงวินาทีที่สำคัญนะครับที่จะตัดสินโชคชะตาครอบครัวของแม่การจากอุบลราชธานีว่าจะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตต่อลมหายใจหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่นะครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ผมก็มาลุ้นกับครอบครัวของเราในตอนนี้เหมือนกัน
อยากจะรู้เหมือนกันว่าวันนี้ เราจะได้ทุนไปต่อลมหายใจสูงสุดหรือไม่

ผมเชื่อนะว่าทุกคนกำลังเอาใจช่วย
เพราะเด็กน้อยน้องฟ้ากำลังรอแม่และครอบครัวกลับไป

ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลย
ข้อแรกจากเรื่อง

คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ปีนักศัตริย์ใดที่ระบุอยู่ในแผ่นศิลาจารึกดวงเลิกสารหลักเมือง

เมฆเลือกตอบตัวเลือกที่สองปีกุล

ถูกครับ
ถูกครับ
เพราะฉะนั้นทำไปได้แล้วหนึ่งข้อนะครับตอบถูกนะฮะ
ครอบครัวของแม่การจากอุบลราชธานีได้รับทุนในข้อแรก ห้าพัน บาท
ก็ผ่านไปยังเห็นรอยยิ้มขนาดนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นเราอยากเห็นรอยยิ้มไปทุกข้อทุกข้อทุกข้อเลยนะครับ
อยากให้มีรอยยิ้มกลับไปถึงเด็กน้อยด้วย
ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยเรื่องต่อไปจากเรื่องวัดสว่างอารมณ์ครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ประตูทางเข้าพระอุโบสถ ระบุปีที่สร้างขึ้นเมื่อปีใด

ตาอำเลือกตอบตัวเลือกที่สี่พศ

ถูกครับ

ดีใจกระโดดกอดเลยนี่

พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะฮะ
ประตูทางเข้าพระอุโบสถ

หนึ่งหมื่นบาท

ยายเปลือก ยาย ฮะ

ให้กำลังใจแม่

หอมแม่

ครับ

แม่การ

หรือไม่ได้
แสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสน

ได้ครับ
ครอบครับ
ครอบครับ

ครอบครับ
ครอบครับ

ครอบครับ

ครอบครับ
ครอบครับ
เรา

วินาที

ท
ข้อนี้ทำได้นั่นหมายความว่าวันนี้ได้มีเฮ ได้เงินล้านกลับบ้านนะครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ จากเรื่องสุดท้ายพร้อมไหมครับ ค่ะ
พร้อมค่ะถ้าพร้อมแล้วมาลุ้นเงินล้านไปกับครอบครัวแม่การกันนะครับ
ผมจะเลือกเฉลยเรื่องสุดท้ายจากเรื่องบ้านของเราครับคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ใบประกาศโรคไข้เลือดออกที่ติดอยู่ที่บ้านตัวการ์ตูนเด็กนักเรียนมีผมสีอะไร
สองจ้ะ สีดำค่ะ คุณยายเปื้อง
เลือกตอบตัวเลือกที่สองสีดำซึ่งเป็นคำตอบที่
บาท

บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
ผมของตัวการ์ตูนเด็กนักเรียนนั้นมีผมสีอะไร ยายใส่ชุดสีอะไร สีฟ้า สีฟ้า ว้าว
เอาล่ะแต่วันนี้นะฮะครอบครัวของแม่การนะครับทำไปไม่น้อยเลยนะฮะได้ไปสามข้อ
แสนบาท
จริงแล้วเนี่ยคาดหวังว่าเราทำได้กี่ข้อในวันนี้

แล้วมันเกินคาดนะฮะเขาตั้งเป้าไว้แค่สองข้อเองนะคุณผู้ชม
วันนี้ได้ไปตั้งหนึ่งแสนบาท จะไปต่อลมหายใจในเรื่องอะไรก่อน
เอาไปลงทุนทำขนมจ้ะซื้อแป้งซื้อน้ำตาลมาไว้

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับตลอดเวลาที่ผมทำรายการนี้มาจนถึงวันนี้นะครับ
สิ่งที่ผมสัมผัสได้จากคุณผู้ชมของเรานั่นก็คือคำว่าครอบครัวครับ
ทำไมผมสัมผัสคำนี้รู้ไหมครับคุณผู้ชมเพราะว่า
เราทุกคนเปรียบเสมือนครอบครัวเดียวกันมาตลอด
เพราะไม่ว่าจะกี่ครอบครัวที่มาในรายการเกมต่อชีวิตของเรา
คุณผู้ชมไม่เคยทอดทิ้งเขาเลยแม้แต่ครอบครัวเดียว
ไม่เคยทอดทิ้งให้พวกเขาที่มาออกรายการนี้ต้องสู้อย่างโดดเดี่ยว
เพราะฉะนั้นเรามาร่วมกันต่อยอดนะครับจากรายการของเราในวันนี้
ขออนุญาตฝากครอบครัวของแม่การจากอุบลราชธานีขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีไว้ด้านล่างนี้นะครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
ส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาที่เฟซบุ๊คเกมต่อชีวิต

เงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิตทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่ม

ครั้งแรกในชีวิตมั้ง

คนแก่จูบกันหัวสั่นงึกงึก
เป็นความน่ารักมากเลยนะนี่ก็คือกำลังใจเล็กน้อยนะ